อุบัติเหตุซ้ำซ้อนก่อนเลยที่บุรีรำ
ที่ซ้ำซ้อนคือว่ารถกระบะนะคุณรัชพร
คุณผู้ชมฮะไปชนรถเก๋งก่อน

ขับหนีคราวนี้ไปชนเอามอเตอร์ไซค

แล้วรถก็ยังถลายไปชนสารพระภูมิอีก
อยากเห็นภาพไหมครับว่าซ้ำซ้อนแบบไหน
ทั้งเสียชีวิตและเสียหายคุณผู้ชมดูมาแล้วนี่

กวาดมาเลยเสียหลักมาเลยปลิวมาเลยใช้คำนี้ก็ได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดบันทึกขณะที่รถกระบะโอ้โหมาเร็วจีอะ
แล้วก็หมุนคว้างมาเลยนะ
พุ่งชนสารพระภูมิหน้าบ้านพังยับฮะทำให้คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บด้วย
ก่อนหน้านี้เนี่ยรถกระบะไปชนเอามอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
อุบัติเหตุดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถนนสายบุรีรัมย์สตึก
บริเวณบ้านสโหน่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำครับ
ทำให้นายกรทินารำนะฮะอายุสี่สิบสองปีคนนี้ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนนะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแหละครับนะฮะเขานอนเสียชีวิตตรงนี้เลย
ส่วนรถกระบะอีซูซูดีแม็กนะครับหน้าพังยับสารพระภูมิไม่เหลือนะฮะ
สารพระภูมิหน้าบ้าน หลังเกิดเหตุกู้ภัยครับก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็คือคนที่ขับรถกระบะอีซูซูนะครับ
ล่าสุดนะครับนางน้ำฝนทินารำอายุยี่สิบเก้าปีเป็นภรรยาของนายกรคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะแล้วเสียชีวิตอะ
นิมนต์พระมาสี่รูปครับไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของสามีตรงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งครอบครัวนะครับก็นำศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
นี่ฮะ ต้องมาเชิญดวงวิญญาณสามีกลับบ้านแบบนี้
จากการสอบถามนางน้ำฝนเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับในกรสามีเนี่ยนะ ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนสายบุรีรัมย์สตึก
แต่พอมาถึงหมู่บ้านสโหน่เนี่ยก็ถูกรถกระบะขับออกออกมาจากตัวเมืองอะนะ
พุ่งชนอย่างจังทำให้ร่างของนายกรเนี่ยลอยกระเด็นแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตครับ
ซึ่งนางน้ำฝนกับสามีนะฮะมีลูกโอ้กำลังน่ารักเลยห้าขวบ
กำลังช่างเจรจาเลยหลังเกิดเหตุเธอบอกเธอทำใจไม่ได้
ทำใจได้ยังไงก็สามีฉันเป็นเสาหลักของบ้านฉันน่ะ
แต่ว่าเขายืนยันว่าจะก็คือพี่กรเนี่ย
แน่งอย่างไม่ทราบคำตอบตรงนี้ค่ะ
เหมือนกับว่าหมดสิ้นทุกอย่างตอนนี้ ตอนนี้มีมีลูกด้วยกันไหมครับ
กี่คนนะ คนหนึ่งเนาะ ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ พอดีหนูตำรวจว่าเดี๋ยวจะติดต่อมาอีกรอบนึงพอดีให้จัดการงานศพให้มันเรียบร้อยก่อน อืมก็คือเขาแต่ว่า

รืออะไรบ้างไหมฮะเกี่ยวกับคดี ก็กลัวเหมือนกันค่ะพี่ ยังไงก็ขอความเป็นธรรมหน่อยนะคะพี่เพราะว่าหนูก็เสียทุกอย่างเนาะ กลัว
คุณผู้ชมครับมีพลเมืองดีเขามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้
บอกว่าเห็นแล้วนะรถกระบะเนี่ยคันนั้นน่ะ
เฉียวชนรถอีกคันนึงแล้วพยายามจะขับหนีไงอาจจะ
พุ่งชนรถของนายกรจนเขาเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะเนี่ยไปกราบศพนะครับ
แล้วก็เตรียมเจรจาเรื่องค่าเสียหายหลังเสร็จงานศพแล้วครับ